ถูกยิงคนหนึ่งตายคนหนึ่งอาการสาหัส

ย้อนกลับไปในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ตีสองข้ามเข้าสู่วันนี้วันที่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยฮะ

ลักษณะจะเป็นเหมือนกับสามแยก จะเป็นเหมือนสาม แยกนะครับ อา ๆ ๆ
เป็นสามแยกทางเข้าหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลฉลุงที่ตัวเมืองสตูล
แล้วก็มีป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังเก้าห้า

คนแรกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อว่านายเรืองศักดิ์

อีกคนหนึ่งเนี่ยอายุ สิบหก เองครับ ชื่อว่านายรอซี

ปรากฏว่านายเรืองศักดิ์เนี่ยคนที่อายุมากกว่าคืออายุ

กระสุนเข้าไปที่ลำคอซ้ายนะแล้วยังไปตุงที่ในท้องด้วยเหมือนกันนะฮะ
คนนี้ก็คือสุดท้ายเสียชีวิตที่ โรงพยาบาล โอ้ อืม
ในขณะที่นายรอซีคือวัยรุ่นอายุสิบหกที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย

เข้าที่ไหนโดนเข้าที่ลำคอเหมือนกัน
แต่อาการตอนนี้ยังสาหัสครับโคม่าอยู่นะครับ
ก็กำลังเร่งยื้อชีวิตแล้วก็ช่วยชีวิต
ตำรวจโรงพักฉลุงเนี่ยพร้อมกับพิสูจน์หลักฐานก็ลงไปตรวจสอบ

จุดที่ถูกยิงห่างจากสามแยกกุบังจามังประมาณแค่ร้อยเมตร
แล้วชาวบ้านบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย

ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนะฮะคุณ ผู้ชมคุณขวัญ ค่ะ

เพราะว่าอะไรมันบังเอิญมากว่าเมื่อคืน
เขามีการเปิดสนามย่าเทียมแห่งใหม่
แล้วมีการแข่งกีฬากันจนดึกดื่น อ๋อ

เข้าใจว่าเป็นเสียงเชียร์กีฬาเป็นเสียงจุดประทัด

ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงปืนแล้วถึงขนาดที่ว่าเลือดตกยางออก

อ้าว มีคนตายหนึ่งแล้วก็อาการโคม่าอีกหนึ่งครับ ได้ยินดังได้ยินดังปั้งแต่ว่าเสียงดังมากก็ยังคุยกับ
แฟนเลยว่าเสียงอะไรเขายิงอะไรกันตรงไหนยังยังแอบพูดเล่นกับมันเลยเฮ้ยเขายิงกันอีกไหมอะไรประมาณนี้ได้ยินแต่เข้าใจว่าวัยรุ่นจุดประทัดอะไรแบบนี้
เพราะว่าได้ยินบ่อยแถวนี้ค่ะกี่นัดคะที่ได้ยิน ครั้งเดียวค่ะแต่ว่าดังมาก ตอนนี้ยังสอบปากคำไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเจ็บอาการ
ยังโคม่าต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อน
จนเขาสามารถให้ปากคำได้
สันนิษฐานเบื้องต้นคาดว่าคือ
คนเจ็บและคนตายเนี่ยคงจะไปเจอเจอกันที่ร้านขายของชำ

ปรากฏว่าคนก่อเหตุเนี่ยคงจะตามมา
แล้วจังหวะนั้นสองคนนี้ฮะที่ถูกยิงเนี่ย
น่าจะรู้ตัวเลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้าน

เลือกเลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านเหตุผลคือเพราะเป็นย่านชุมชนและมีคนอยู่ไง
ถ้าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายจะได้มีคนช่วย
ก็ไม่คาดคิดว่าฝั่งคนก่อเหตุจะกล้ายิงนะฮะ
ผู้กำกับการโรงพักฉลุงบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัด
สันนิษฐานว่าอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทหรือว่าเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหรือเปล่า

เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลและเร่งตามตัวคนก่อเหตุ